เป็นแล้วแต่งวันนี้ก็ต้องโกหกแล้ว
ส่งไลน์ไปถาม ขอแต่งงานทางไลน์ โอ้มีข่าวว่าพี่
เกมา ตลอด แล้วพี่จะไปแต่งงานทางด้านพี่จ๋าเขาว่า อืมอืม

ไหม อืม คบเก้าปีเลิกเก้าหนแต่จริงๆอ่านว่ามันมากกว่านั้นครั้งสุดท้ายเลิกแรงมากคือแบบไม่อีก
แล้วครั้งนี้เลิกจริงฟันธงทุกอย่างที่เป็นจริงเป็นจัง
เลิกให้หมด ไอ้ดวงเนี่ยมันเป็นดวงชะตาที่โหรจะต้องเรียกว่าดวงแตก แต่งแล้วก็เลิกหรือแต่งแล้วก็ต้องตายจาก เพราะราหูกับดาวมฤตยูเล็งชะตา

แต่ก็จะดีขึ้นภายในต้นปีนี้ คนเกิดราศี